บางทีเราก็อยากให้คุณผู้ชมได้เห็นนะเวลาเราพูดคุยกันช่วงของการเบรกนะ
สงสัยไหมเวลาเราคุยกันคุยเรื่องอะไร

ถ้าคุยอยู่เรื่องเดียวกับน้องใบตองเนี่ย โอ้ย เรื่องอะไรคะคุณ

แต่คุณติดเงินฉันน่ะสิ
ไม่ใช่เรื่องของการติดเงินเป็นเรื่องของเลขรางวัลที่มันพอออกมาแล้ว
เราก็ต้องมานั่งโจทย์จันทร์พูดคุยกันว่ามันเฉียวมันเฉียด
จะซื้อเห็นไหมว่าให้ซื้อนั่นไงมันเกี่ยวอย่างนั้น
จับโยงกันไปเป็นเรื่องเป็นราวกันไปได้นะคะ
แต่ว่าคนที่เขาดวงดีดวงเฮงจริงโดยที่ไม่ต้องผูกเรื่องแบบเราเนี่ยก็มีอีกเยอะเลย
เดี๋ยวจะพาไปทำความรู้จักกับชาวสวนแตงแห่งเมืองสุพรรณที่เขาเป็นคนดวงดีดวงเฮง
เขาถูกรางวัลค่ะได้รางวัลมาจาก เรือมาดตะเคียนทองอายุกว่าสองร้อยปี
ไปค่ะไปดูบรรยากาศนะคะคุณผู้ชมที่เห็นอยู่นี่นะคะที่วัดสวนแตงนะคะ
ชาวบ้านเนี่ยเขามากราบไหว้เรือมาดอายุเก่าแก่กว่าสองร้อยปีลำนี้นะคะคุณผู้ชม
เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวเราจะได้เห็นกันนะคะซึ่งชาวบ้านที่เปิดอู่ซ่อมรถอยู่ใกล้ใกล้วัดเนี่ย
นำมาถวายที่วัดสวนแตงเขาอยู่บ้านเลขที่
ความพิเศษของเรือมาดลำนี้นะคะก็คือเป็นเรือไม้ที่ทำมาจากไม้ตะเคียนถุดขุด
ตะเคียนขุดทั้งต้นใหญ่มากคุณผู้ชมดูนะคะ

คุณลุงเนี่ยคือคนที่ดวงดีดวงเฮงนะคะ
ชื่อว่าลุงปรีชาชาตะวสุอายุหกสิบสองปีแล้ว
ชื่ออีกทีนะเอาชัดคุณปรีชา
ลุงปรีชาชาตะวสุไม่ใช่

ใช่ครู ลุงปรีชาเขามีอาชีพรับซื้อของเก่า

อยู่ในตำบลสวนแตงนะคะ
พอทราบข่าวว่ามีการอัญเชิญเรือมาดเจ้าแม่ตะเคียนมาไว้ที่วัดก็มากราบไหว้ขอโชคขอลาบ
จุดทูปขอจากเจ้าแม่ชะบาทองในเรือตะเคียนทองขุดเนี่ย
ในช่วงกลางดึกคืนก่อนที่จะออกผลรางวัลนะคะ
ก็มาส่องมองหาเลขเด็ดจากอ่างน้ำมนต์บ้างล่ะจากเรือบ้างแหละ
แล้วแกบอกว่าแกก็เห็นเป็นเลขสองห้า
ก็เลยจำจำเอาไว้เพื่อที่จะเอาไปเสี่ยงโชค
ปรากฏว่าได้รางวัลรวมแล้วเป็นแสนเลยนะคะคุณ
ถูกรางวัลค่ะเนี่ยสองห้าคือเลขท้ายสองตัวพอดี
ได้รางวัลไปแล้วก็มีชาวบ้านในตลาดสวนแตงคนอื่นอื่นเนี่ย
นำเลขต่างเนี่ยที่เห็นเนี่ยที่เขาล่ำลือกันต่อกันมาเนี่ย
ไปเสี่ยงโชคแล้วก็ได้รับรางวัลกันทั่วตลาดเลย
งานนี้ก็เลยต้องจ้างหนังกลางแปลงมาฉายแก้บนด้วยซะเลยนะคะ
ก็เป็นอีกหนึ่งความเชื่อนะเป็นความบังเอิญด้วยแหละ
ที่เกิดขึ้นกับชาวบ้านสวนแตงนะคะที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะ
แบบนี้ชื่อเสียงด่งดังตามเพลงเลยนะ
ใช่ค่ะชาวสวนแตงแห่งเมืองสุพรรณตอนนี้ก็ต้องจ้างหนังมาใช้แก้บน
สวนแตงแห่งเมืองสุพรรณชื่อเสียงโด่งดังโจทย์จันทร์ไปทั่วทั้งกรุง
อันนั้นก็ไม่ได้ร้องแบบนี้ค่ะเพลงนั้นน่ะค่ะ

เอาเป็นว่าที่ดิฉันร้องเนี่ยแหละค่ะถูกแล้ว
เอาเป็นว่าแต่ที่นี่ที่วัดสวนแตงแห่งนี้
เขาไปแก้บนกันดังกันใหญ่แล้ว
แน่นอนเดี๋ยวคอยดูงวดหน้านี่คอยดู
ที่สุพรรณใช่ไหม มาแน่เลยสุพรรณบุรี
แต่ว่าเราก็ต้องฝากเตือนคุณผู้ชมไปนะคุณนิวนาว
ถูกต้องค่ะจะทำอะไรมันก็ต้องใช้วิจารณญาณฟังหูไว้หู
บางทีเนี่ยนะคะก็ลงทุนแต่พองามก็น่าจะดีต่อชีวิตพวกเราเองนะคะ
จริงก็คือแสดงความยินดีกับคนที่ดวงดีดวงเฮงโชคดีไปด้วยนะคะคุณผู้ชม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องย้ำคุณผู้ชมว่ามันเป็นเรื่องราวของความเชื่อส่วนบุคคลนะ